คุณผู้ชมไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันนะคะ
ไปดูราคาของหมูเนื้อแดงวันนี้ยังคงที่อยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
สะโพกไก่ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดห้า บาทต่อฟองจ้า
มากันที่ราคาของอาหารทะเลกันบ้าง
ฟังเรื่องปลากันไปเยอะแล้วมาดูปลากระพงขาววันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วย๑๗๐บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
หึกกล้วยสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
ราคาอาหารทะเลยังคงที่อยู่นะคุณผู้ชม